ไปดูเรื่องของการเคลียร์ใจระหว่างเพื่อนกันหน่อย

เคลียร์ยังไงไม่รู้แต่ไอ้คำว่าเคลียร์เนี่ยมันจบไม่ค่อยดีทุกทีเลยนะคะ
คือไปเคลียร์จะไปคุยกันแล้วสุดท้ายอ้าวโดนแทงซะเลือดอาบ
แล้วคนก่อเหตุซึ่งเป็นมือแทงนะคุณนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปแล้วมีเด็กผู้หญิงซ้อนท้ายด้วย
แสดงว่าเด็กผู้หญิงเห็นตอนจังหวะแทงกันเลย
ก็นั่นน่ะดิแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมว่าผู้ชายเสื้อส้มที่เดินขาแบบกระเพกกระเพกกระ
เขาไม่ไหวแล้วนะเขาพยายามจะเดินไปหาใครมาช่วยเขา
ส่วนผู้ชายเสื้อฟ้าที่คุณสืบสกุลบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีเด็กซ้อนมาเมื่อกี้
คือเด็กนั่นน่ะยืนอยู่ตรงนั้นนะคะซ้ายมือแล้วตัวเสื้อฟ้าเหมือนกับเดินเข้าไปถามอีกว่า
ทำไมคล้ายจะแจ้งความจับเหรอเออเหมือนกับไปพูดอะไรบางอย่างอีก
งเขาแล้วนะฮะคนนู้นเขาพยายามเดินหนีแล้วนี่ก็ไล่ตามต่อนะฮะ
มีกล้องวงจรปิดให้เห็นภาพหลายมุมเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนคลองมุดงนะคะ บ้านบ่อแร่ที่ตำบลวิชิตที่อำเภอเมืองภูเก็ตละค่ะ
ดูสิเขาลากเท้าลากสังขารมาแบบนี้เพื่อหนีตายนะ
ใช่คุณผู้ชมคนเจ็บอะเสื้อสีส้มเดินขากระเพกมาตั้งแต่คลิปแรกที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
อยู่ในซอยแล้วลักษณะชาวบ้านบอกว่าอู้ตอนเห็นนะตกใจนะเหมือนกับเดินหนีใครมาแล้วพยายามที่จะเรียกให้ใครเนี่ยเข้ามาช่วยเขาด้วยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมคะมันก็มีกล้องวงจรปิดก็คือภาพอันเนี้ยของบ้านหลังนี้แหละค่ะ
จับภาพไว้ขณะที่เขาเดินผ่านหน้าบ้านไป แต่อาการเขานี่นี่นี่เหมือนจับขาไปนะ
แล้วคนที่ลักษณะเหมือนผู้ก่อเหตุใช่ไหม มีเด็กที่ซ้อนรถมาแล้วใส่เสื้อสีเขียว
ตัวคนขี่คนขี่ใส่เสื้อสีฟ้าพูดอะไรบางอย่างแล้วขี่ออกไป
แล้วคนใส่เสื้อส้มที่เดินขากระเพกอาการเริ่มไม่ดีแล้วนะเลือดไหลไม่หยุดเริ่มที่จะเดินเซค่ะ
คุณผู้ชมเอาอย่างนี้เดี๋ยวลองไป ดูเนี่ย เออลองไปดูหน่อยค่ะ ครับ อืม
มีจังหวะหนึ่งที่กล้องวงจรปิดมันบันทึกเสียงได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังนะเขาคุยอะไรกันบางทีอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ
โอ้โหเนี่ยประโยคที่เขาถามนะมึงจะจบกับกูไงหรือยังมึงจะเอายังไงกับกูนะฮะ
หรือมึงจะไปแจ้งตำรวจเนี่ยนะฮะ เออแล้วเขาบอกต่อด้วยนะคะ
ถ้ามึงไปแจ้งตำรวจเนี่ยกูฆ่ามึงแน่นะ
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนบาดเจ็บเดินไม่
นะคุณผู้ชมกระเพกมาขนาดนั้นแล้วไปล้มอยู่ข้างถนน
เลือดไหลเต็มขาค่ะกู้ชีพไปให้การช่วยเหลือนะคะ
มีรอยบาดแผลที่แขนด้านซ้ายด้วยต้นขาด้านซ้าย
แล้วขาหลังซ้ายอีกต่างหากแล้วมันตัดอะ
เข้าเส้นเลือดใหญ่อาการใช่อาการสาหัสคุณผู้ชมดูเนี่ย ครับนี่ฮะ
เขามาล้มนอนอยู่แบบนี้คนเจ็บชื่อว่านายกิตติศักดิ์มะลิพันธ์อายุสามสิบเอ็ดปี
คือตอนนั้นที่กู้ชีพกู้ภัยไปถึงเจ้าตัวยังพอมีสติแล้วยังพอคุยรู้เรื่องอยู่บ้าง
กู้ชีพก็เลยรีบประถมพยาบาลแล้วนำส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ลองไปดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยค่ะ
โอ้โหเนี่ยแหละค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงรีบประถมพยาบาลเลยนะคะ
ชาวบ้านเล่าแบบนี้บอกตอนเกิดเหตุอะเห็นตัวคนเจ็บหรือว่านายกิติศักดิ์เนี่ย
เนี่ยคือเหมือนเดินกระเพกมา เลือดอาบมาร้องขอความช่วยเหลือ ครับ
เขาเห็นเขาตกใจกันสิโอ้โหเลือดมาเยอะขนาดนั้นเลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
ส่วนตัวคนเจ็บบอกว่าก่อนหน้านี้ไปตกลงปัญหาบางอย่างกับเพื่อนที่หน้าบ้านพัก
ก็จริงๆจุดที่เกิดเหตุอะมันห่างจากตรงนั้นอะไม่ได้มากเลยบ้านพักหลังเนี้ย
แต่เหมือนคุยกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ เพื่อนที่ชื่อว่านายนิกอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ก็เลยเอามีดปลายแหลมจ้วงแทงเขาจนเขาบาดเจ็บ
ตำรวจสพวิชิตนำกำลังไปค้นบ้านผู้ต้องสงสัยที่ถูกกล่าวอ้างว่าชื่อในนิกเนี่ยนะคะ
แต่ว่าไม่เจอตัวค่ะก็คิดว่าน่าจะหนีไปแล้ว
เดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกนะคะมาให้ปากคำตามขั้นตอน
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มาเดี๋ยวจะต้องเสนอต่อสารออกหมายจับต่อไป
ทีนี้เรื่องของสาเหตุที่เขาทำร้ายร่างกายกัน
ตำรวจก็ตั้งข้อสงสัยไว้แบบนี้ว่า
นายกิติศักดิ์คนเจ็บนี่แหละน่าจะยังให้การไม่หมด
แล้วอาจจะปกปิดข้อเท็จจริงบางอย่าง
เพราะทั้งคู่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
เดี๋ยวจะขยายผลสืบสวนหาข้อเท็จจริง

แล้วก็เรื่องนี้ถือว่าเป็นเหตุที่อุกอ่านเหมือนกัน
หน้าเด็กเลยนะดูเด็กดิวิ่งไปแอบอะคุณ
ต้องวิ่งไปแอบหลังพุ่มไม้แบบนี้

อีกคนเนี่ยโอ้โหเลือดท่วมขานะฮะ